ความพร้อมของบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสกันนะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ยืนยันว่า
มาดามแป้งนะครับก็บอกว่าจะเดินทางไปฝรั่งเศสในสุดสัปดาห์นี้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทัพชาบาแก้วในการสู้ศึกชิงแชมป์โลก
พร้อมยืนยันนะครับว่าถ้าเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้
เตรียมหาเงินอัดฉีดให้อย่างสมศักดิ์ศรีแน่นอนครับ ฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยแป้งเชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยเขาอาจจะไปต่อไม่ได้อีกสี่ปี
เขาก็ยอมรับแต่แป้งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันแลกเลือดคือธรรมดาเนี่ยหน้างานอัดฉีดเนี่ยก็ต้องเป็นหน้างานโทรตามธรรมชาตินะคะตามสไตล์แป้งสิบกว่าปีก็โทรเอาหน้างานนะคะค่ะก็แล้วแต่ทุกคนจะเมตตานะคะก็เห็นคลิปบอลหญิงแล้วน่าสงสารนะคะ
สู้กันมาขนาดนี้สู้มาสิบสามปีแล้วนะคะก็กราบขอนะคะ
บริษัทห้างร้านใดจะเมตตาบอลหญิงก็ผ่านมาเลยนะคะสื่อฝากเชียร์หน่อยนะ
น่ารักเหมือนเดิมนะครับมาดามแป้งดูโปรแกรมทีมไทยกันหน่อยนะครับ
ตีสองไทยเจอสหรัฐอเมริกานะครับ สิบหก มิถุนายน สองทุ่มไทยเจอสวีเดน
แล้วก็ยี่สิบมิถุนายนตีสองไทยเจอชิลีครับ

เป็นการเปิดตัวแคมเปญในปีนี้นะครับ
ชื่อว่าเชื่อแป้งโดยเปิดใจถึงบทบาทที่หลากหลาย
ซึ่งทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง
โดยเฉพาะช่วงสิบปีในวงการฟุตบอลไทย

สู่การเป็นผู้จัดการทีมบอลหญิงในชุดสร้างประติศาสตร์ไปบอลโลก
สองสมัยซ้อนนะครับรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันสิบเก้า
แล้วก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลชายคือการท่าเรือ
ตอนนี้ก็อยู่ในหัวตารางเป็นจ่าฝูง
แม้ว่าจะตกช้าตั้งแต่ปีแรกที่เธอเข้าไปทำงาน
แต่ปัจจุบันนั้นตอนนี้เธอสามารถสร้างทีม
จนมีโอกาสนะครับที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูการนี้ครับ